นี่ค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปนะคะทุบฝ้าเพดานที่อาคารพาณิชย์หลังหนึ่ง
เขาไปตรวจสอบพบค่ะว่าตรงนี้มีการเดินสายไฟฟ้าตรงเข้าตัวอาคาร
โดยไม่ได้รับอนุญาตคุณผู้ชมนี่เป็นหนึ่งในสี่สิบเอ็ดอาคารนะคะ
ต้องสงสัยว่าลักลอบใช้ไฟฟ้าในเขตกรุงเทพกับปริมณฑลมี สี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกันนะคะที่ต้องสงสัย
ก็ปรากฏว่ามีการติดตั้งตู้จ่ายกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่
เพื่อรองรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช้ในการขุดเงินสกุลดิจิทัลหรือเหมืองขุดบิตคอยน์นั่นเอง
เนี่ยค่ะผู้ควบคุมเนี่ยจะต่อตรงต่อไฟตรงเข้าตัวอาคารไปที่ตู้ควบคุมไฟฟ้าคือไม่ผ่านมิเตอร์วัด
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้อุปกรณ์เหล่านี้

ค่าไฟจะต้องไม่ต่ำกว่าเดือนละ ห้าแสน บาทต่อแห่งนะคะ
แต่พบว่าแต่ละแห่งเนี่ยเสียค่าไฟเดือนละแค่สองสามพันบาทเท่านั้นเอง
จุดที่เข้าค้นเนี่ยยึดอุปกรณ์ได้กว่า สองพัน ชุดค่ะ
ก็โหมูลค่ามหาศาลทีเดียวค่ะ
นี้ก็เป็น ไม่ใช่ ไม่มีครับ ด่านสุดท้ายไหม มีเจ้าที่ไหม ทุกแห่งเลย ลองพูดกับนายเอาแบบ เหมือนที่พูดกับพี่ ไม่มี ไม่มีครับ ชัวร์ครับ เอาชัวร์นะ สืบรู้เมื่อไหร่นะ เอาเอาเหมือนเออที่บอกพี่เออเรา ข้างบน ก็ตอบได้ไง วิธีฝึกก็ได้แล้ว นี่แหละค่ะ ก็ไปตรวจสอบนะคะ
คาดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ ของกลางที่ยึดได้ทุกจุด ฮะ
มูลค่ารวมกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท มหาศาลทีเดียวค่ะ แล้วไม่ใช่จุดเดียวด้วยนะคะ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า มีการเดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
แล้วขุดกันทั้งวันทั้งคืนนะคะนอกจากเป็นการลักลอบใช้ไฟฟ้า
แล้วก็เสี่ยงด้วยนะคะกับการเกิดอัคคีภัยเพราะว่าใช้ไฟตลอดเวลานะคะเป็นจำนวนมาก
ไปดูแหล่งที่มาของอุปกรณ์รวมถึงใครเป็นคนรับติดตั้งตรงนี้ด้วยนะคะ
ระบบไฟฟ้าที่ไม่ผ่านมิเตอร์เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนรู้เห็น
เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ ขยายผลต่อไปนะคะครับ